ไปติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนกันนะครับ
ตอนนี้กรมทางหลวงกำลังเร่งเดินหน้าโดยเฉพาะในส่วนของการปรับสภาพพื้นที่
โดยมั่นใจว่าจะสามารถส่งมอบงานให้กับการรถไฟได้ทันตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
การก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน กรุงเทพหนองคายช่วงที่ หนึ่ง กลางดงปางอโศก
ในภาพรวมมีความคืบหน้าอยู่ที่ร้อยละ
โดยกรมทางหลวงได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่ของโครงการไปแล้ว สาม กิโลเมตร
และอยู่ระหว่างเตรียมการก่อสร้างงานดินตัดและงานก่อสร้างแปลงทดสอบ
รวมถึงงานปักหมุดเพื่อทำหลักฐานในงานก่อสร้างโครงการ
ตอนนี้ความคืบหน้าของงานเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ
ตอนนี้เนี่ยในเรื่องหน้างานจริงเราก็สามารถที่เข้าทำงาน
เคลียร์พื้นที่ไปได้ประมาณสักสามกิโลเศษแล้ว

ในส่วนที่มีบางจุดที่เป็นงานหินแข็งอยู่
เราก็กำลังทำการขุดลื้อหินแข็งนั้นออก
ในปัญหาอุปสรรคในเรื่องการทำงานระหว่างไทยกับจีน
ก็ราบลื่นดีนะครับไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้น
วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างกว่าร้อยละเก้าสิบมาจากในประเทศ
ทั้งเหล็กปูนซีเมนคันทาง
ซึ่งทางกรมทางหลวงได้ทำการทดสอบและตรวจสอบ
แล้วพบว่าวัสดุจากประเทศไทยสามารถนำไปใช้ในการก่อสร้างได้
มีเพียงบางส่วนที่นำเข้าจากประเทศจีน
วัสดุที่เราใช้เนี่ยที่ปรึกษาจีนได้มาตรวจสอบแล้ว
วิธีการทำงานที่เราก่อสร้าง
การบดอัดการทดสอบความแน่น
ทางจีนก็ได้มาดูหมดแล้ว

ก็ถือว่าทั้งหมดเป็นวัสดุที่สามารถใช้ได้
ในการก่อสร้างโครงการรถไฟไทยจีนนี้ครับ

ขณะนี้ยังรออนุมัติงบประมาณจากการรถไฟ

ซึ่งคาดว่าจะอนุมัติได้ในสัปดาห์นี้
กรมทางหลวงยืนยันว่าจะไม่กระทบกับแผนงานเดิม
คาดว่าจะใช้เวลา สี่ เดือนจะดำเนินการได้แล้วเสร็จ
พร้อมส่งมอบงานให้กับการรถไฟได้ตามเป้าหมาย
กฤษณะภูมิรินถ่ายภาพเคมิกาพรหมพันใจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน